สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
หลายคนบ่นว่าอยากให้โรคระบาดหายไปสักที
เพราะว่าจะได้กลับไปเดินตากแอร์ในห้างสรรพสินค้า
เพราะว่าอยู่บ้านเนี่ยอาบน้ำยังไงก็ไม่หายร้อน
อากาศที่ร้อนอบอ้าวแบบนี้ถือเป็นสัญญาณของพายุฤดูร้อนนะคะ
ซึ่งก่อนเกิดพายุฤดูร้อนเนี่ยจะร้อนมากๆ
เราไปตรวจสอบตามภาคกันค่ะ
ภาคเหนือนะคะพายุฤดูร้อนได้พัดเข้าถล่ม
จะทำให้มีอากาศร้อนมากนะคะ
ร้อนถึง สี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะคะ
ร้อนจัดในบางพื้นที่ส่วนภาคอีสานคล้ายคลึงกันนะคะ
อุณหภูมิสูงสุด สี่สิบเอ็ด องศา
มีอากาศร้อนจัดนะคะมีฝนฟ้าขนองบางพื้นที่
ภาคกลางอากาศร้อนนะคะอุณหภูมิสูงถึงสี่สิบสององศาเช่นเดียวกัน
ส่วนภาคตะวันออกอากาศร้อนโดยทั่วไปค่ะ

ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งค่ะมีคลื่นสูงหนึ่งเมตร
มีเมฆบางส่วนแล้วก็มีฝนฟ้าขนองด้วย
เพราะฉะนั้นต้องดูแลรักษาสุขภาพให้ดีเลยค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
อากาศร้อนถึงร้อนจัดค่ะอุณหภูมิพุ่งสูงถึงสี่สิบองศา
เพราะฉะนั้นกักตัวอยู่ในบ้านนะคะดีที่สุดค่ะหลบร้อนหลบโรคนะคะ
เราพาคุณผู้ชมไปดูภาพของเสือตัวน้อยในประเทศชิลี
ที่เดินออกมาเพ่นพลาดหลังจากที่ประชาชนหลายคนได้กักตัวอยู่ภายในบ้านนะคะ
เสือน้อยได้ลงมาจากภูเขานะคะเดินสบายใจแบบนี้เดือดร้อนเจ้าหน้าที่เขาแหละค่ะ
เพราะว่าต้องจับเจ้าเสือน้อยเนี่ยกลับขึ้นไปบนภูเขาค่ะ
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้อย่าออกมาเดินเพ่นผ้านเหมือนเจ้าเสือน้อยตัวนี้นะคะ
กักตัวอยู่ในบ้านดีที่สุดค่ะและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวสวัสดีค่ะ